ไปตามล่าหาเก๋งดำคันนี้ หน่อยค่ะมันเกิดขึ้นอีกแล้วมาเติมน้ำมันครับ
แต่ไม่ยอมจ่ายตังค์บอกเด็กปั๊มว่าเติมพันหนึ่ง
เอาท้ายที่สุดขับหนีไปแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
คลิปนี้เกือบจะชนเด็กปั๊มจะเฉียวชนเด็กปั๊มด้วยซ้ำไปค่ะ
ผู้จัดการปั๊มเอาคลิปนี้มาให้นักข่าวของเราดูค่ะ
ซึ่งมันเกิดขึ้นที่ปั๊มปตทริมถนนสายเอเชีย
สี่สิบเอ็ด ฝั่งขาล่องใต้ที่อำเภอเมืองชุมพรเนี่ยนะคะ
รถคันนี้เป็นฮอนด้าซีวิกสีดำทะเบียนกไก่รอเรือสี่ห้าหกสี่
แต่คุณผู้ชมพยายามเพ่งดูหมวดอักษรแล้วว่าดูว่าเป็นจังหวัดอะไร
มันมองไม่ชัด รถคันนี้ซีวิคคันนี้เขาขับมาเติมเต็มถังค่ะ
พอพนักงานจะเก็บเงินเนี่ยรถก็ชิ่งหนีไปหน้าตาเฉยเลย
เดี๋ยวดูจังหวะตรงนี้นะ กำลังจะไปเก็บเงินแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะก็เนี่ยอ้าวพนักงานวิ่งตามค่ะ
คือคนขับเนี่ยปิดกระจกใส่เลยและป้ายที่ตั้งอยู่
ตรงกระโปรงรถก็ยังอยู่ ไปด้วยเห็นไหมตรงหูช้างอะ
เฉียวพนักงานซึ่งเขาก็เลยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความที่
สพบ้านวิสัยเหนือแล้วนะคะพนักงานคนนี้ที่อยู่ในกล้องวงจรปิดเนี่ย
คือนางสาวพรจันนวลพรมเขาก็เล่าให้ฟังว่ารถดำคันนี้
ขับมาตอนแรกก็บอกว่าเอาแก๊สโซฮอลเก้าห้าเต็มถัง
ตัวหนูเนี่ยยังบอกเขาไปเลยว่าพี่มันรับบัตรไม่ได้นะ
หลังจากนั้นคนขับเขาก็บอกว่างั้นเติมพันหนึ่งละกัน
พอเติมเสร็จเท่านั้นแหละจะไปเก็บตังค์จะไปเก็บแบงค์พันธ
อ้าวชิ่งหนีไปเลยเธอบอกนะบอกว่าตอนเปิดประตูมา
เปิดกระจกมาเนี่ยเห็นผู้ชายคนนี้อายุ น่าจะยี่สิบกว่า
มาคนเดียวหน้าตาดีผิวคล้ำหน่อยพูดภาษากลางนี่แหละ
แต่สำเนียงเนอผมหยิกรองทรงแล้วตัวคุณพรจันทร์เนี่ย
ทำงานที่นี่มาสองปีเพิ่งเคยเจอแบบนี้ค่ะ
ก็เลยเอาคลิปนี้มาฝากเตือนละกันสำหรับใครที่ทำงาน
เป็นเด็กปั๊มต้องระมัดระวังถ้าเจอรถเก๋งคันนี้
ทะเบียนกไก่รอเรือ สี่ห้าหกสี่ ไม่ทราบหมวดหมู่จังหวัดนะคะ
ก็ให้ไปแจ้งที่สพบ้านวิสัยเหนือได้เลยนะคะ
หรือฝากบอกไปถึงคนขับเก๋งดำคันนี้ถ้าเกิดสำนึกผิด

กลับมาจ่ายตังค่าน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันปตทได้นะคะ